พายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนอง
ลมกระโชกแรงแล้วก็บางพื้นที่ลูกเห็บตก
เมื่อวานบางพื้นที่บอกโอ้โหลูกเห็บตกเท่าลูกมะนาว
ค่ะก็ยังคงจะเป็นแบบนี้อีกสักสองสามวันนะคะ
คุณผู้ชมก็ต้องเตือนกันสำหรับทุกคน
ดำรงชีวิตจะดำเนินชีวิตอย่างไร

โดยเฉพาะเกษตรกรนะคะช่วงนี้ก็แนะนำว่า
ให้ใช้ไม้ค้ำยันไม้ผลเอาไว้

รวมถึงงดตากพืชผลการเกษตรด้วย
ติดตามรายละเอียดในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ

คุณผู้ชมคะฝนที่ตกกลางฤดูร้อนกลับมาอีกแล้วค่ะ
โดยสุดสัปดาห์นี้จะมีฝนตกเกือบทั่วทั้งประเทศของไทยค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องดูแลผลิตผลทางการเกษตรให้ดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในช่วงนี้นะคะมีอากาศร้อนกับมีพายุฝนฟ้าขนองค่ะ
เกษตรกรงดตักพืชผลทางการเกษตรค่ะ
ค้ำยันกิ่งของผลไม้ป้องกันภัยจากลมแรง

เพราะอาจจะถูกฟ้าผ่าได้และควรใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
อากาศร้อนกับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
ลมพัดแรงระวังลูกเห็บตกนะคะ
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน
ระบาดในผักและผลไม้คลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าขนองตลอดนะคะ
สลับกับมีแดดบ้างเล็กน้อยค่ะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจน
แล้วก็ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนทะเลนะคะ
คลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูนาทีที่เรียกว่า
นาทีระทึกเลยค่ะที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
คือการเดินเรือออกไปท่ามกลางพายุ

เป็นพายุนะคะนอกชายฝั่งของรัฐหลุยเซียน่า

นี่คือภาพที่ถ่ายจากเรือตกกุ้งนอกชายฝั่งนะคุณผู้ชม
ต้องหนีเอาชีวิตรอดเอาชีวิตกลับมาให้ได้

พายุในครั้งนี้เนี่ยทำให้มีเรืออับปางไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งลำค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ